แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางมหาวิทยาลัย
ที่เสนอทุนการศึกษาให้เรียนฟรี

ทีนี้บ้านกับมหาวิทยาลัยอาจจะอยู่ห่างกันหน่อยนะฮะ

เพราะว่าสามารถจัดการได้

หลังอยากเรียนด้านการจัดการนะครับ

ต่อยอดเรื่องของธุรกิจที่อยากทำเพราะ
ตั้งใจว่าอยากมีธุรกิจเป็นของตัวเองในอนาคต สนใจ สนใจสนใจในคณะอะไร ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็

ได้ต่อที่ผมเรียนค้างไว้

ต่อยอดทำงานของเราเอง

ที่ให้มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ

ขอขอบคุณนะครับที่ว่าให้ให้

อยากเรียนแต่

ส่วนนี้คุณยายนะครับคุณยายสมทรง
ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยได้ทุนเนี่ย

ขอบคุณที่ให้โอกาสหลานชายได้เรียนต่อ

ก็เอาอนาคตที่ดีไปทำงานดี

คนก็เป็นกำลังใจให้หลังใบแดง